ส่วนเมื่อวานนี้ถ้า ใครได้ไปเห็นนะคะใน พิธีสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ครับ ครับ
ก็ถือว่าสวยงามมากมีการเตรียมการซักซ้อมกันมาอย่างดี
เมื่อวานถ่ายทอดสดกันออกทางทุกช่องทางด้วยนะคะ
ก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติ
เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของกองทัพไทยค่ะ
พลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหาร สูงสุด เป็น ประธานจัดพิธี เทิดพระ เกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของ ทหาร รักษา พระองค์ เพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระ กรุณา โปรดเกล้าโปรด
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
โดยมีปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพ เข้าร่วมพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
พิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวานนี้ ประกอบด้วยการแสดงของวงดุริยางค์กองทัพไทยการ แปรขบวนของนักดนตรีจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน
และการแสดงความสามารถของกองพันทหารม้า ต่อด้วยขบวนเดินแถวของทหารรักษาพระองค์จำนวน สิบสอง กองพัน และทหารม้ารักษาพระองค์จำนวน หนึ่ง กองพัน
โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุด ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และทหารรักษาพระองค์ ได้ถวายคำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การจัดพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของทหารรักษาพระองค์ครั้งนี้ เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยและกองทัพไทยตลอดมา
พร้อมทั้งเทิดทูลไว้เหนือกล้าวเหนือกระหม่อม
และจะปกป้องพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยชีวิต
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเส้นทางที่มีพิธีนั้นมีการปิดถนน
แต่ว่าประชาชนสามารถไปชื่นชมได้
ก็เพราะว่ามีทั้งประชาชนคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
ชมพิธีให้ความสนใจในการถ่ายภาพพิธีสวนสนาม
ของทหารรักษาพระองค์ที่นักท่องเที่ยว
แล้วก็ประชาชนบอกว่าดูสง่างามมาก
แล้วก็มีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างด้วย
ถ้าใครได้ชมผ่านทางโทรทัศน์ก็จะเห็นความงดงามจริงนะครับ